เพราะว่าแหมเป็นประเด็นกันเหลือเกินทั้งในโลกออนไลน์
มีการออกมาแถลงกันว่าเหมาะสมไหมไม่เหมาะสม

ทีนี้ทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
เขายืนยันนะคะว่าเขาลองถอดเนี่ยแค่ขบวนเดียวตรง

แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาผลที่เขาถอด
แล้วได้ผลอย่างไรจะเอามาปรับใช้
รวมถึงถ้าได้รถไฟฟ้าล็อตใหม่มาเมื่อไหร่

ก็คือจะถอดจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ

เพื่อทดลองการรองรับผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น
รักษาการรองผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมเขาก็บอกว่า
ทดลองถอดที่นั่งบางส่วนในขบวนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
เพื่อรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ
คิดเป็นจำนวนก็ประมาณ สามสิบ คนต่อขบวนค่ะ
ทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางได้มากขึ้นแล้วก็ไม่ตกค้างภายในสถานี
ว่าจะมีแนวทางแบบไหนต่อไป
ถ้าผู้ใช้บริการพึงพอใจก็จะถอดที่นั่งช่วงตอนกลางนะคะออกทั้ง สิบเก้า ขบวน
และจะติดที่นั่งกลับคืนให้หลังรถไฟฟ้าขบวนใหม่เข้ามาให้บริการ
ซึ่งก็คาดว่าขบวนใหม่น่าจะส่งมาถึงช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย

และจะเริ่มทยอยให้บริการได้ประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ

มีผลอย่างที่ทางเบมคาดการณ์นั้นเนี่ยนะครับ

แต่เรายังไม่ได้ทำดำเนินการถึงขั้นนั้น

หาแนวทางแก้ไขปัญหาการระบาย

การเพิ่มราวจับ การปรับรูปแบบ
เดินรถให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ
เพิ่มความถี่บำรุงรักษารถไฟฟ้า

ก่อนเวลาเจ็ดโมงเช้าหรือจะเป็นการ

สำหรับผู้โดยสารที่เป็นสตรีมีคัน
คนชราแล้วก็ผู้พิการค่ะ